ไข่ที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เขาบอกว่ามันสามารถเอาไปหาบ้าน
ให้กับคนตายได้ครับ
โอ้โหทำอะไรกันเนี่ย

พิธีกรรมนี้เขาเรียกว่าโยนไข่หาบ้าน

พิธีกรรมเนี่ยมันจะคล้ายกับโยนไข่ถามทางหาที่เผาศพ
เคยได้ยินแต่โยนหินถามทาง
นี่มันโยนไข่หาทางหาที่ให้คนตายเหรอ
เขาบอกว่าพิธีกรรมนี้จะทำหลังจากที่เผาศพเสร็จแล้วนะครับ
พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวอีสานในบางพื้นที่
ปัจจุบันไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว
แล้วตรงนี้โอ้โหดูก็รู้เป็นป่าสโล
ป่าช้าครับมีหลายจุดเป็นที่ที่ฝังศพ
รวมไปถึงฝังอัฐิของผู้วายชน
วิธีการเขาบอกว่าชาวบ้านนะจะทำพิธีเรียกวิญญาณของผู้ล่วงลับ
ที่ตายไปแล้วเนี่ยนะ
เรียกวิญญาณมาให้มาสิงสถิตในไข่ดิบนี่แหละ
แล้วคนทำพิธีจะต้องโยนไข่ไปตามพื้นที่ต่างในป่าช้าที่ผมเล่าให้ฟัง
แล้วคุณเชื่อไหมการโยนไปครั้งแรกแบบนี้เนี่ย

ใช่ไหมแต่เนี่ยเขาบอกว่าโยนไปครั้งแรก

เขาก็เลยต้องเดินต่อเดินต่อแล้วไปหยิบไข่นั้นมา

นี่เห็นไหมหยิบขึ้นมาแล้วก็โยนต่อ

มันเหมือนราวกับว่าคนตายได้เลือกแล้ว

ประมาณนั้นเมื่อเจอตรงนั้นแล้วก็ขุดขุดขุดแล้วก็ฝังเท่าอัฐิของผู้วายชน
แล้วก็เขียนป้ายชาตะมรณะให้เรียบร้อย
ไปดูต่อได้นะยังไงซะขอขอบคุณด้วยค่ะ
เอาเรื่องราวแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ